แต่เราต้องย้อนไปดูพิธีที่สำคัญเมื่อวานนี้นะครับ
นั่นก็คือรัฐพิธีเปิดประชุมรัฐสภานะครับ

สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดประชุมรัฐสภาครับ
วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสิบสองนาที

สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดประชุมรัฐสภา

กระทรวงการต่างประเทศเขตราชเทวี

เลขาธิการสภาพผู้แทนราชดร

เฝ้าทุลอองทุลีพระบาทรับเสด็จ
จากนั้นเสด็จขึ้นพระราชอาจ
ทรงมีพระราชดำรัฐเปิดประชุมรัฐสภา
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผล การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ได้เสร็จสิ้นลง และมีการเรียกประชุมรัฐสภา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้ว ข้าพเจ้าขอเปิดประชุม
เพื่อให้ทำหน้าที่นิติบัญญัติ
ตั้งแต่วาระนี้เป็นต้นไป
ขอให้สมาชิกแห่งสภา

ในการปฏิบัติหน้าที่อย่างจริงจัง
เพราะการกระทำทุกอย่างของแต่ละ

มีผลโดยตรงถึงความมั่นคงของประเทศ
และความสุขทุกข์ของประชาชน
จึงจำเป็นที่ทุกคนจะต้องร่วมมือกัน
ปฏิบัติภารกิจทั้งปวง
โดยเต็มสติปัญญาความสามารถ

และด้วยความคิดพิจารณา อันสุขุมรอบคอบ

ด้วยเหตุผลที่ถูกต้องเที่ยงตรง
ตามหลักนิติธรรมและคุณธรรม
ให้งานของชาติดำเนินก้าวหน้าไป
โดยไม่ติดขัด และบังเกิดประโยชน์
อันพึงประสงค์สมบูรณ์บริบูรณ์
ขออำนวยพรให้การดำเนินงานของรัฐสภา
เป็นไปโดยเรียบร้อย สำเร็จผล
เป็นความผาสุกสวัสดิ์ และความวัฒนาถาวร
แก่อาณาประชาราษฎร์และชาติบ้านเมือง
ทั้งขอให้ทุกคนที่ประชุม ร่วมกันอยู่ณที่นี้
ประสบความสุขความเจริญทุกเมื่อทั่วหน้ากัน